เดี๋ยวจะให้ดูว่าคุณชนะเนี่ยพาเราไปที่ไหนนะคะ
แต่ว่าร้านนี้เขาบอกว่ามันเป็นร้านที่แบบดังมากขึ้นชื่อมาก

อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี ไปจ้า

ชามเป็นภาชนะต่างคือไม่ใช่แค่ชามนะ
อุปกรณ์ต่างในร้านก็ทำมาจากกะลามะพร้าวเหมือนกัน
อยากรู้ใช่ไหมว่าร้านนี้เด่นขนาดไหนเด็ดขนาดไหน
ถึงได้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสิงห์บุรี
ตามคุณชนะไปเลยในช่วงของตลอดกิน
สเทล

นี่ผมอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคุณผู้ชมนะ
มาพร้อมกับรถคู่ใจคัน

มากราบไหว้พระพุทธรูปปางสายญาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย

นี่เลยวัดพระนอนจักรีวรวิหารครับ
โดยองค์พระมีความยาว สี่สิบเจ็ด เมตร สี่สิบสอง เซนติเมตรนะครับ
มีพุทธลักษณะตามแบบศิลปะสุโขทัยที่งดงาม
สันนิษฐานว่าเท้าอูทองเป็นผู้สร้างพระพุทธรูปองค์นี้ครับ
เรียกได้ว่าเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสิงห์บุรี
ได้มากราบไหว้เป็นสิริมงคลกันแล้วนะครับ
ช่วงต่อไปเดี๋ยวจะพาไปอิ่มท้องกันกับก๋วยเตี๋ยวที่ขึ้นชื่อ

เอาละครับคุณผู้ชมครับเดินทางกันมาถึงแล้วนะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโซดาชามกะลา
เห็นแล้วสงสัยจริงทำไมก็ต้องก๋วยเตี๋ยวเรือโซดาแล้วใส่ชามกะลาด้วย
ผมว่าเราไปตามหาคำตอบแล้วก็ไปติดตามความอร่อยกันเลยดีกว่าครับ
หิวแล้วแล้วเนี่ยวางเรียงลายเต้ไม่หมดเลย

แต่ก่อนอื่นพูดคุยกับเจ้าของร้านเขาหน่อยนะ
ถึงที่มาที่ไปของร้านนะครับสวัสดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวโซดาชามกะลาโอเคชามกะลาเข้าใจ
ใส่กะลาเข้ามาแบบนี้แต่ทำไมต้องก๋วยเตี๋ยวโซดาครับ
ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวโซดาเนี่ยเป็นเพราะว่ามีหลานชายค่ะ

ลูกค้าเข้ามาหรือเห็นป้ายชื่อร้าน
ก็จะได้มีจุดสนใจว่าทำไมต้องโซดาใส่โซดาเหรอ

แม่ค้ามีประสบการณ์เกี่ยวกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย

เขาบอกว่าเนี่ยทีเด็ดเลยเนี่ย
หมูสะเต๊ะที่นี่เขาจัดเรียงได้สวยมากเลยนะ
เราใส่ใจกับหมูสะเต๊ะเราแค่ไหน

หั่นเองหมักเองเสียบเอง
ทุกอย่างนี้คือเป็นของทางร้านทำเองทั้งหมดค่ะ
ใส่ใจเรียกได้ว่าทุกไม้เลยทีเดียว

เพราะฉะนั้นได้เวลาของการตลอดชิมตลอดกินกันครับ
อื้อหือหอมมาก

อย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์เลยเรื่องของกลิ่น
ลองชิมน้ำซุปดูว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะฮะ

ใช่ค่ะหมูที่นี่ค่อนข้างนุ่มนะคะนุ่ม มากค่ะ อืม นี่นะ อืม อืม โอ้โ

ตัวหมูนุ่มที่ทานไปคุณผู้ชมครับ
หมูนุ่มเนี่ยนะมันนุ่มมาก

แมะ

รสชาติมันนุ่มแล้วปิ้งมามันไม่แห้ง

คือมันจะฉ่ำอยู่ข้างในนะ

มันหอมมากเลยนะกลิ่นมันดีคุณผู้ชมครับ
แล้วก็อย่าลืมปิดท้ายด้วย เครื่องเคียงที่ราดน้ำอาจารย์ลงไป
มันจะหวานหอมพอดีไม่หวานเลี่ยน
แต่ทั้งที่น้ำมันดูข้นมากเลยนะ อะเนี่ยครับอีกหนึ่งเมนูที่ควรจะต้องสั่งทานนะครับ ใช่ค่ะ
ร้านของเราเนี่ยนะครับจุดสังเกตอะไรมันอยู่ตรงไหนเอ่ย
ร้านเตี๋ยวเรือโซดานะคะ ชามกะลานี่ตั้งอยู่ที่วัดพระนอนจักรีวรวิหารนะคะ
ในตลาดต้องชมค่ะแล้วก็อยู่หน้าวังมัจฉาที่ให้อาหารปลาเนี่ยนะคะ
ถ้ามาไม่ถูกสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด
ตลอดกินของเราเดินทางมากินถึงที่แล้วคุณผู้ชมจะรออะไรแล้วมาให้ได้สิครับ
ส่วนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปามากนะครับ ขอบคุณค่ะ
ที่ให้โอกาสกับช่วงของตลอดกินในรายการตลอดข่าวของเราบุกมาถึงที่นี่เลยทีเดียว
ยินดีค่ะ ยืนยัน confirm ว่าอร่อยนะครับ
สัปดาห์หน้านะคุณผู้ชมนะผมและรถคู่ใจของผม

มอบแล้ว อร่อย